ดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่บึงการกันหน่อยนะเป็นเหตุการณ์ช้างป่าทำร้ายคนค่ะคุณผู้ชม
แรกเนี่ยช้างป่าทำร้ายจนถึงขั้นมรณภาพ
ส่วนเคสที่สองในสวนยางนะคะเคสนี้ก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องขึ้นไปแบบนี้นะคะ
ตรงจุดนี้ที่ช้างป่าไปทำร้ายพระภิกษุสงฆ์เนี่ยห่างจากหมู่บ้านไปสักประมาณแปดกิโลเมตร
ซึ่งก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคุณเห็นไหมนี่นะเป็นเหตุการณ์แรก
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณลานหินในป่าลึกนะคะบนเขาภูวัวภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัว
บ้านดอนเสียดตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ
พระที่มรณภาพเนี่ยชื่อว่าพระมหาพรพวิทย์กติกาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชร
ไปนั่งปรากฏทำสมาธิภาวนาแต่ถูกช้างป่าทำร้ายจนท่านมรณภาพนะคะ
สภาพมีร่องรอยถลอกทั้งตัวคอหักแขนซ้ายหัก
บริเวณหน้าผากก็มีบาดแผลชะกันด้วย
ทีนี้เนี่ยนายไกรวันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าพระมหาพรพวิทย์เนี่ยท่านได้มาทุดง
ทุดงแล้วก็มาขออาศัยอยู่กับสำนักสงฆ์ถ้ำประดุก
แต่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ประจำที่สำนักสงฆ์เท่าไหร่นะคะ
จะขึ้นไปวิปัสสนาบนเขาภูวัวเพราะว่าดูลักษณะท่าทาง
ท่านชอบสันโดษทุดงไปเรื่อยก่อนเกิดเหตุทราบว่า
ท่านเนี่ยก็คือ พระมหาพรพวิทย์เนี่ย นะขึ้นไปปักกรด
ทำสมาธิห่างจากสำนักสงฆ์ไปสักประมาณสองกิโลเมตร
ปกติช่วงหกโมงเช้าจะลงมาบินทบาทแต่เมื่อวานเนี้ย
สายแล้วก็ไม่เห็นมาบินทบาทก็เลยเห็นว่าผิดสังเกตนะคะ
ชวนชาวบ้านออกไปตามหาจนกระทั่งมาพบว่า
มรณภาพอยู่บริเวณลานปลากั้งดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้ประสานญาติแล้วก็มอบศพให้กู้ภัย
นำส่งไปที่จังหวัดกำแพงเพชรเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ถัดมาค่ะคุณผู้ชมลักษณะเดียวกันเลยนะคะ

ช้างป่าบุกไปทำร้ายชาวบ้านที่เข้ามากรีดยาง
ทางขึ้นวัดถ้ำโขงบ้านถ้ำพระ ตำบล โศกกามอำเภอเซกา
จังหวัดบึงกาฬนะคะคราวนี้คนบาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้ชาย
แต่ว่ารู้สึกตัวดีนะคะมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหลัง
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบึงโขงหลง
เพื่อทำการรักษาต่อไป
จะไปในถิ่นเขาใกล้ช้างป่าเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับ